สำหรับวันนี้ค่ะก็จะมีการคัดเลือกทหารนะคะ

แรกเลยนะคะก็เป็นขวัญใจแม่ยกทั้งหลายนะคะ
ลิเกเงินล้านค่ะคุณสอนรามอเนกลาบ
หรือว่าสอนรามน้ำเพชรนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่วัดตูมนั่นเองนะคะก็อายุยี่สิบสองเท่ากันสามคนเลยค่ะ
ส่วนซึ่งคุณสอนรามน้ำเพชรเนี่ยคนเดินทางไปรายงานตัว
คาดว่าจะยังคงใช้สิทธิ์ผ่อนผันเป็นครั้งที่สองค่ะ
แต่ตอนนี้ที่คึกคักมากเลยนะคะก็ที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรมนะคะ

เพราะว่ามีสองซุปเปอร์สตาร์ค่ะน้องก้าวจีรายุละอองมณีนะคะ
ก็เดินทางไปผ่อนผันนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือน้องแบมแบมอันนี้เป็นภาพสดนะคะ

ซึ่งปีนี้ค่ะเขาจะจับใบดำใบแดง
เอาเหรอดังนั้นเนี่ยค่ะคนนี้นะคะ โอ้โหออร่ามาโดดเด่นเลยนะคะ ชุดสีดำนี่นะคะ
ศิลปินเกาหลีสายเลือดไทยนะ ถอดเสื้อแน่นะคะ
ซึ่งแบมแบมก็เคยให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
ว่า จะอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะคะแล้วตั้งใจจะจับใบดำใบแดงซะเลยนะคะ
ก็เห็นบอกว่านะคะบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ไปรอเชียร์รอลุ้นกันอยู่นะคะ
ก็คือเป็นคนที่มีงานพรีเซนเตอร์เยอะมาก

ซึ่งเนี่ยค่ะบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศไหมคะ
ไปดูเสียงกันหน่อยว่าตอนนี้นะคะเนี่ยแฟนคลับเต็มไปเลยนะคะ
ที่เขตสายไหมนะคะวัดอเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ค่ะก็ สุดยอดเลย อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเสียงกรี๊ดกราดสนั่นหวั่นไหวกันซะเหลือ

คนไหนไปคัดทหารหรือว่าไปเป็นแฟน ส่วนน้องก้าวจิรายุจะเป็นชายหนุ่มที่ใส่เสื้อขาวนะ
ซึ่งเมื่อวานก็ไปเจอน้องก้าวในงานศพของน้องอิน

น้องก้าวเจ็บเส้นเอ็นขาอยู่เดินกระเพกกระเพกมา
แล้วก็น้องก้าวกับคุณแม่ก็บอกว่านะคะก็คงจะผ่อนผันต่อไป
ก็อย่างที่บอกไปนะคะก็ตอนนี้ศึกษาระดับปริญญาโทอยู่
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่หลายคนจับตามองเกี่ยวกับเรื่องการคัดเลือกทหารนะคะ
คือก็ต้องบอกว่าทั้งสามคนพี่แจ๊คเนาะคือดังหมดเลยคุณผู้ชม
ดังกันแบบคนละรูปแบบคนละสาขาก็ว่ากันไป
แบมแบมเองเนี่ยหลายคนก็ชื่นชมเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจในการเป็นศิลปินมากนะคะ ใช่ค่ะ
ท้ายที่สุดตอนนี้คือโด่งดังมากแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยด้วยในฐานะ
ในสมาชิกที่เป็นคนไทยและไปอยู่ในค่ายักษ์ใหญ่ของเกาหลีได้นะคุณนะ